เรื่องของการประดับตกแต่งภูมิทัศน์โดยรอบพระเมรุมาตรในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชให้เป็นไปตามแนวคิดของภูมิจักรวาลภาพสวรรค์นะคะ
ทางผู้จัดสวนค่ะได้เลือกใช้พันไม้นานาชนิดที่นอกจากจะสวยงามสื่อถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้ว ก็ยังคงมีความหมายมงคลด้วยนะคะ

สวนนงนุชพัทยาดูแลรักษาตกแต่งกิ่งต้นตะโกให้ได้รูปสวยงามพร้อมที่จะนำไปใช้ประดับตกแต่งภูมิทัศน์โดยรอบพระเมรุมาตรในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ต้นตะโกเป็นไม้ยืนต้นมีลำต้นสีดำ

เป็นพุ่มสีเขียว เป็นหนึ่งในพันไม้ที่สวนนงนุชพัทยา
ผู้ที่ได้รับคัดเลือกให้ตกแต่งสวนโดยรอบพระเมรุมาตร
เลือกใช้ตกแต่งบริเวณนอกรั้วราชวัฒน์

เพื่อเสริมให้สง่างามสมพระเกียรติ
อย่างต้นตะโกใหญ่เนี่ยเราเตรียมไว้หมดแล้ว
ก็จะไปอยู่ในอยู่ในพระราชพิธีนะครับ ต้นข่อยต้นบองไซนะครับ ต้นไทรแท่งก็ตามอะไรเนี่ย

การตกแต่งสวนในครั้งนี้ผู้อำนวยการสวนนงนุษย์พัทยา
จะเน้นการตกแต่งเพื่อเสริมความงดงามสมพระเกียรติของพระเมรุมาตร
แผ่นไม้ที่เลือกใช้จึงมีความหมายมงคล
และเสริมความสง่างาม เช่น ข่อย บอนไซ ต้นแก้ว
รวมทั้งยังเลือกใช้ไม้ดอกไม้ประดับที่ให้โทนสีเหลือง
เช่นชะแนบทองและดอกดาวเรืองนับแสนต้น
เพื่อสื่อถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า
สำหรับการจัดเตรียมดอกไม้จะต้องคำนวณระยะเวลาให้ออกดอก
และบานพอดีกับช่วงวันพระราชพิธี
อย่างดอกดาวเรืองจะต้องเริ่มเพาะปลูกก่อนวันพระราชพิธี หกสิบ วัน
ดอกดาวเรืองเนี่ยเรายังไม่เตรียมเพราะใช้เวลาแค่หกสิบวัน
ที่จะต้องเพาะตั้งแต่เม็ดจนเป็นดอกเนี่ย
อันนี้เรารอใกล้งาน เราถึงจะเตรียมอันนั้น
สำหรับด้านกระถางเนี่ยเราก็สั่งเขาทำแล้วนะครับ
ก็อีกไม่นานก็คงจะเรียบร้อย
เอาว่าตอนนี้เราพร้อม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับสำหรับต้นไม้
ภูมิใจมากนะครับที่ได้มีโอกาสได้รับใช้พระองค์ท่านนะครับ
ที่จะทำสวน เราก็เตรียมใจและพร้อมใจนะครับ
ที่จะทำให้ สิ่งที่เราทำเนี่ยสวยงามนะครับ
ให้เหมาะสมกับพระราชพิธีที่สุดนะครับ

ตกแต่งในพระราชพิธีครั้งนี้
อีกส่วนนำมาจากวัดคลองเตยในกรุงเทพมหานคร
ที่มีประสบการณ์การปลูกไม้ดัดมานานกว่า สามสิบ ปี
มันเหมาะสำหรับที่จะตั้งพระเมรุมาตร
โดยเฉพาะเพราะเป็นเครื่องของไทย

ตามพระเมรุมาตรใหญ่ๆก็ส่วนใหญ่ที่เห็นตามภาพ ก็จะมีเรื่องเขามอเรื่องไม้ดัด
ก็มีโอกาสได้รับใช้เบื้องยุคลบาท
มีโอกาสได้เอาต้นไม้ไปตั้งประดับพระเมน

จะนำไปใช้ประดับตกแต่งเขามอบนกระถาง
บริเวณรอบพระที่นั่งทรงธรรมและโดยรอบพื้นที่สนามหลวง
เมื่อทุกอย่างถูกจัดวางภูมิสถาปัตยกรรม
และภูมิทัศน์โดยรอบพระเมรุมาตรในหลวงรัชกาลที่เก้า
จะเสมือนดั่งสวงสวรรค์ตามแนวคิดภูมิจักรวาล
ภาพสวรรค์และสวนแบบไทยๆ